เอาละครับมาดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการ

บ้านที่มีผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรัง
เวลาไปหาหมอเนี่ยนะครับ

เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ได้

หลังจากไปล้างไตกลับจากโรงพยาบาลมาครับค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภบางแก้วนะครับได้รับแจ้งว่ามีชายนอนเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋ง
จอดอยู่ริมถนนกิ่งแก้วนะครับหน้าบริษัทกาแฟเขาช่องหมู่สิบห้า
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญู

ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าสีเทาดำครับเลขทะเบียนกไก่
ขออภัยครับเจ็ดกไก่ทถุงเก้าสามหนึ่งห้ากรุงเทพมหานครจอดอยู่ริมถนน
ในรถฝั่งที่นั่งด้านคนขับพบศพนายวิบูลบุญหลงท่านอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
หงายหลังพิงเบาะอยู่ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบัตรแผลครับ
หรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายจากการสอบถามนางพันทิพย์บุญหลงอายุห้าสิบสามปี
เป็นภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าแบบนี้บอกว่า สามีเนี่ยนะป่วยเป็นโรคไต
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีขับรถออกจากบ้านพักย่านร่มเกล้าตั้งแต่ช่วงเช้าวานเลยนะ
จะไปล้างไตที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าซึ่งตามปกติแล้วนะครับ
เสร็จประมาณเที่ยงถึงบ้านไม่เกินหกโมงเย็นหรอกนานสุดแล้วเนี่ย
โทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสาย ขณะที่โทรไปถามที่โรงพยาบาล
ก็บอกว่าผู้ป่วยกลับบ้านแล้วนะคะ จึงขับรถออกมาตามเส้นทางถนนกิ่งแก้วครับ
จนครับจนมาพบรถเก๋งจอดอยู่ริมถนน
แล้วไปเปิดดูพบว่าสามีเสียชีวิตแล้วครับ

ขณะที่พนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงงานที่เข้าเวรอยู่ป้อมด้านหน้าเนี่ย
เล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยขับรถมาจอดช่วงสี่โมงเย็นนะ
แต่ไม่ได้เอกใจหรือสงสัยอะไร
คิดว่าจะมาจอดริมถนนตามปกติ
จากนั้นมาพบว่าเกิดเหตุสลดดังกล่าวครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเมื่อนายวิบูลเนี่ย

อาการอาจจะกำเริบครับโรคประจำตัวท่าน

ขณะนั้นไม่มีใครพบเห็นหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน

จึงมอบศพให้มูลนิธิร่วมกับตันยู
นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางพลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ